คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของไฟฟ้ากันบ้างครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสมว่าจะมีการซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมจากเราหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะว่าเป็นการเสริมความมั่นคงเรื่องของพลังงานให้กับประเทศไทยต่อไปในอนาคต
โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหงสา
เปิดเดินเครื่องการผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ถือเป็นความสำเร็จของลาวในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนท์แห่งแรกของประเทศ
และเป็นโรงไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์
โดยจะส่งกระแสไฟฟ้ามาขายให้ไทยเต็มกำลังการผลิตผ่านทางจังหวัดน่าน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะวัตต์
ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังเปิดเดินเครื่องโรงไฟฟ้าหน่วยที่ สาม
ไทยมีข้อตกลงรับซื้อไฟฟ้าจากลาวรวม เจ็ดพัน เมกะวัตต์
ซึ่งการรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าหงสาจะเพิ่มการรับซื้อไฟฟ้าจากลาวเป็น ห้าพัน เมกะวัตต์ในปีนี้
ส่วนกำลังการผลิตอีก สองพัน เมกะวัตต์ที่เหลือ ตามสัญญารับซื้อไฟฟ้าไทยลาว จะทยอยส่งกระแสไฟฟ้าให้ไทยใน สอง ปี
ปัจจุบันกระแสไฟฟ้าถือเป็นสินค้าหลักที่สร้างรายได้เข้าประเทศให้ลาวเป็นกอบเป็นกำ
ทางการลาวให้ความสำคัญในการร่วมลงทุนสร้างโรงไฟฟ้า
และขายไฟฟ้าให้กับประเทศเพื่อนบ้าน
โดยมีแผนพัฒนาพลังงานไฟฟ้า
ทั้งจากพลังงานน้ำให้เพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน
มีกำลังการผลิต สองหมื่นหกพัน เมกะวัตต์
พลังงานไฟฟ้าจากฐานหินลิกไนท์
มีแหล่งฐานหินลิกไนท์ที่เหมืองหงสา แปดร้อย ล้านตัน

แต่ป้อนให้โรงไฟฟ้าหงษาแค่ ยี่สิบห้า ปี
และมีแหล่งฐานหินลิกไนท์ในพื้นที่ภาคใต้

คาดว่าจะก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินได้ สองพัน เมกะวัตต์
ไทยจึงเตรียมเจรจาขยายการรับซื้อไฟฟ้าเพิ่ม
เบื้องต้นลาวเสนอขายไฟฟ้าเพิ่ม สามพัน เมกะวัตต์

แต่จะต้องพิจารณาสัดส่วนในการรับซื้อ
เพราะเมื่อรวมกับการรับซื้อจากประเทศอื่น
สัดส่วนการรับซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ

ที่ถ่านหินพอดีเขาก็เจอถ่านหินที่นี่พอดี

ไปลงระบบสายพานแล้วก็เข้าโรงไฟฟ้าไปเลย

มันทำให้ค่าไฟถูกเราได้ประโยชน์ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ลาวยังอยู่ระหว่างการพัฒนาผลิตไฟฟ้า

โดยมีการศึกษาอยู่ในสี่แขวง
พลังงานลมมีบริษัทไทยสนใจเข้าไปลงทุน
โดยคาดว่าจะผลิตได้ หกร้อย เมกะวัตต์

จะมีการพัฒนาหลายจุดเป็นจุดเล็ก
ซึ่งจะผลิตได้จุดละ ห้าถึงยี่สิบ เมกะวัตต์
ขณะที่พลังงานไฟฟ้าชีวมวลจากกากอ้อย
กำลังศึกษาอยู่ในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้

สองพันยี่สิบ เนี่ยพวกเราคาดว่าจะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้า
เพิ่มเติมอีก อ่าให้เป็นประมาณหมื่นเมกะวัตต์เนาะ ประเมิ

สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้า
หลายกว่า หกสิบพัน ล้านกิโลวัตต์โมงต่อปี
แล้วก็ในยุทธศาสตร์ของเรา
จากการรับซื้อไฟฟ้าจากลาวแล้ว
ไทยมีแผนรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ห้า ประเทศ
ประกอบด้วยการรับซื้อไฟฟ้าจากลาว
รับซื้อไฟฟ้าจากจีน สามพัน เมกะวัตต์ในปี สองพันห้า
แลกเปลี่ยนไฟฟ้ากับมาเลเซีย สามร้อย เมกะวัตต์
ลงนามรับซื้อไฟฟ้าร่วมกับกัมพูชาแล้วแต่ไม่ระบุเวลาในการรับซื้อ
และเตรียมลงนามร่วมกับพม่าใหม่แต่ไม่ระบุปริมาณในการรับซื้อ
ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน